ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันนะครับ
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยถูกจับได้แล้วนะฮะ
หลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุแทงเขาตายเนี่ยเป็นฝ่ายลูกเลี้ยงนะฮะ
ผู้ที่ถูกแทงเสียชีวิตชื่อนายวิไลกองชุนอายุสี่สิบห้าปีนะครับ
ถูกนายนารินชื่นบานอายุยี่สิบสองหรือในบอยที่เป็นลูกเลี้ยงแทงเสียชีวิต
นี่คือภาพที่เจ้าหน้าที่เนี่ยรู้ว่าไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่
ค่ะ แล้วก็ไปปิดล้อมจับกลุ่มตัวนะฮะ
จุดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
ก่อเหตุแทงนายวิไลนะครับเสียชีวิตที่เตียงหน้าบ้านตะบนวังตะเคียน
กลางดึกที่ผ่านมาชุดจับกลุ่มเนี่ยสืบสวนได้เบาะแสว่า
นายนารินชื่นบานวัยยี่สิบสองปีหรือในบอย
หลบไปอยู่นู่นฮะสะแก้วฮะประสานสพเมืองสะแก้ว นะ
ประกบตัวแล้วก็ควบคุมตัว

ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปควบคุมตัวมาได้
คือภาพตรงจุดนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ล้อมจับอยู่สักพักหนึ่ง
ก่อนจะเปิดประตูแล้วก็บุกเข้าไปด้านในนะฮะ
คือจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
ตัวผู้ต้องหาก็สารภาพนะฮะ หลังจากที่ก่อเหตุเอาไว้นะครับ
นายนาริน นามสกุลชื่นบานนะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยสารภาพว่า
ก่อเหตุจริงนะครับ แล้วหลังจากก่อเหตุ
แทงพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิต เอามีดไปทิ้งที่คลองพระปรงนะครับ

เข้าไปด้านในบ้านนะฮะ คือพอเอามีดไปทิ้งที่คลองพระปงแล้วก็
หลบหนีต่อนะครับ จากจุดก่อเหตุเนี่ย ปราจีนบุรี
หลบหนีไปอยู่ถึงสะแก้วนะครับเหมือนกับตั้งใจ
ว่าจะหนีออกข้ามชายแดนอะ นะแล้วเจ้าหน้าที่เข้าไปด้านในนะครับ ค่ะ
สุดท้ายก็คุมตัวออกมาได้นะครับ นายนารินเนี่ย
นี่เป็นตอนที่มาถึงนะฮะมาควบคุมพื้นที่นะครับแล้วก็นี่ฮะนายนารินนะครับถูกควบคุม
ตัวได้นะครับเสื้อยืดสีขาวตรงกลางเนี่ยนะฮะ สารภาพว่าก่อเหตุแทงเขาแล้วก็เอามีดไปทิ้ง
คลองพระปงนะครับเมื่อเช้าตำรวจสพวังตะเคียน
พุทธธรรมกบินบุรี ก็ให้พาไปหาอาวุธมีดนะไปที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำพระปรง
หรือว่าสะพานมิตรภาพบ้านย่านรีบ้านบ่อทองนะ
ตรงจุดนี้ครับที่ผู้ต้องหาบอกว่าเอามีดมาทิ้งนะครับ
ชุดประดาน้ำก็งมค้นหาอยู่สิบนาทีกว่านะ
ก็ไปเจอมีดห่างจากริมตลิ่งสักสองเมตรนะครับ
มีดที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเป็นมีดสปาต้าปลายแหลม ยาวหกสิบสองเซนติเมตร
ไปเจอหนึ่งเล่ม มีดเล่มนี้นะครับ
บ่ายสองครึ่ง ชาวบ้านที่อยู่ใกล้พื้นที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็มาปักหลักเพื่อจะรอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากรู้ข่าวว่าตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวในบอยได้แล้ว

ตอนที่พามาทำแผนที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
นางเดือนอายุสี่สิบปีแม่ของในบอย ก็มารอดูลูกชาย
ดูตรง นี้จ้ะดูตรงนี้ดูตรงนี้ นั่งก่อนอะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
คือถึงขั้นแบบคุมสติตัวเองไม่อยู่ก็ร้องไห้ออกมาเลยนะครับ
นี่ฮะแม่ของผู้ต้องหาภรรยาของผู้เสียชีวิต

รู้ว่าลูกเนี่ยถูกจับได้แล้วนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยบอกนะฮะ

เธอก็ร้องไห้นะบอกอยากเจอลูกอยากกอดลูก

เข้ามาห้ามนะครับเพราะว่าทำแผนอยู่นะครับ
คือเธอบอกว่าอยากเจอลูกมากถึงขั้นที่แบบ
ก้มกราบเจ้าหน้าที่ทั้งน้ำตาเลยอะ ใช่

อยากเห็นหน้าลูกอยากกอดลูก
เดี๋ยวดูนะฮะ

ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ

นี่ฮะญาติของนายวิไลกองชุนนะฮะวัยสี่สิบห้าปีนะครับ
เป็นพ่อเลี้ยงของนายนารินผู้ต้องหานะครับ นายวิไลเนี่ย ถูกแทงนะครับ
ใต้ราวนมซ้ายนะฮะเสียชีวิตอยู่ที่บ้านพัก ค่ะ
ที่ตะมนต์วังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรี
ผู้ที่ก่อเหตุก็คือนายนารินชื่นบานวัยยี่สิบสองปีที่เป็นลูกเลี้ยงนะครับ
มีดสปาต้ายาวหกสิบสองเซนติเมตรวันนี้ไปงมเจอแล้วนะครับ
คือนายวิไลเนี่ย เขาอยู่กับนางเดือนแม่ของนายนารินนะครับ
นะก็อยู่กินด้วยกันต่างฝ่ายต่างก็มีลูกติดของตัวเองนะครับ
ซึ่งนายวิไลเนี่ยเขาจะมาอยู่ทางฝั่งกับนางเดือนแล้วก็นายนารินนะฮะ
วิรัยเขามีลูกสาวคนหนึ่งชื่อนางสาวพมรรัฐกองชุนนะฮะ
เมื่อวานนี้ลูกของนายวิรัยก็บอกกับเราบอกว่าความจริงแล้วพ่อเนี่ย
โอ้โหก็ดูแลนายนารินเนี่ยหรือว่านายบอยเนี่ยดูแลเป็นอย่างดี อืม
นะดูแลประหนึ่งลูกชายเลยอะนะครับสุดท้ายเนี่ย
ต้องมาถูกแทงเสียชีวิตแบบนี้เธอก็รับไม่ได้เหมือนกัน
นายนารินก่อเหตุแล้วนะครับ หลบหนีไปนู่นฮะ
หกสิบกิโลเมตรนะครับจากบ้านนายวิไลจุดเกิดเหตุเนี่ย
หนีไปถึงนู่นนะฮะปราจีนบุรีเนี่ยหนีไปถึงนู่นสะแก้วนะครับ
ที่อำเภอปางศรีดานะครับคาดว่าจะหลบหนีข้ามแดนด้วยซ้ำ
แต่เจ้าหน้าที่ก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวจนได้นะครับ นี่ฮะ
ระยะทางของการหลบหนีนะครับ ส่วนนี้เป็นจุดที่ทิ้งมีดสปาต้า
ห่างจากบ้านนายวิรัยที่เกิดเหตุสามกิโลเมตรหลังจากทิ้งมีดแล้ว
ก็หนีข้ามจังหวัดนะฮะหนีข้ามไปสะแก้วเลยนะครับ
ระยะทางหกสิบกิโลเมตรได้ หนีอยู่ ข้ามวันข้ามคืนนะฮะ
วันนี้ถ้าตามไม่เจอเนี่ยไม่รู้ว่าจะข้ามแดนออกชายแดนเพื่อนบ้านไปเลยหรือเปล่า
นะครับประเทศเพื่อนบ้าน ท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จนะครับ ตำรวจก็คุมตัวนายนารินผู้ต้องหา
ไปที่สพวังตะเคียนนะครับเดี๋ยวดูภาพตอนคุมตัวจะกลับไปสพวังตะเคียน
เจ้าของพื้นที่นะฮะต้องไปแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อหลังจากทำแผนเสร็จ
ระหว่างนั้นนะครับที่คุมตัวไป นายนารินหรือนายบอยนะฮะ
ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่เราลงพื้นที่ไปทำข่าวเรื่องนี้นะครับ
ไปเกาะติดข่าวเรื่องนี้ นายนารินเนี่ยบอกกับเราว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เขาไม่ได้ตั้งใจจะแทงพ่อเลี้ยงเลย นี่ฮะ ใส่หมวกใส่แมสเนี่ย ค่ะ
นี่คือนายนารินหรือว่านายบอยนะครับเขาบอกไม่ได้ตั้งใจจะแทงนายวิไลพ่อเลี้ยง
แล้ววันเกิดเหตุเขาก็ไม่ได้เมาด้วยไม่ได้ทำไปเพราะความเมา
เพราะเขาไม่ได้กินเหล้าเนื่องจากวันนั้นเพิ่งเลิกงานมา
พอกลับมาถึงบ้านเขาอ้างว่าอย่างนี้นะ ค่ะ
เจอนายวิไลพ่อเลี้ยงกับแม่ก็คือนางเดือนที่ร้องห่มร้องไห้มาสักครู่เนี่ย
แม่แท้ของเขาเนี่ย พ่อเลี้ยงกับแม่เนี่ยกำลังตั้งวงกงเล่ากันอยู่
ก็ดื่มเหล้ากันไปได้สักพักนึงนะครับ พ่อเลี้ยงก็เมา
เมาแล้วทะเลาะกับแม่ของเขา แล้วลงไม้ลงมือ
ทำร้ายร่างกายแม่ของเขาค่ะนายวิไลนายนารินนะฮะ
อ้างว่าเห็นนายวิไลทำร้ายร่างกายแม่เขาเนี่ยนะ
ตอนนั้นเขาแล้วก็ภรรยาเนี่ยได้โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ อ่า
นะก็แจ้งตำรวจไปรอบนึงแต่ตำรวจยังไม่มา
ระหว่างที่รอตำรวจอยู่ นายนารินอ้างว่านายวิไลเนี่ย
ไปทำร้ายแม่อีกรอบนึงค่ะทำให้รอบนี้เขาโมโหนะ
ก็เลยไปหยิบมีดบนบ้านเอามาจ้วงแทงใส่นายวิไลไปครั้งหนึ่ง
แล้วก็หลบหนีไป เขาบอกว่าแทงครั้งหนึ่งนะฮะ
ไปครั้งหนึ่งของเขาเนี่ยโอ้โห มันเข้าราวนมด้านซ้าย
ตายอะค่ะ ค่ะ เสียชีวิตคาที่นะครับ
วิรัยบอกเขาก็หลบหนีไปนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย
เขารู้สึกผิดนะฮะนายนารินชื่นบานนะครับ
บอกว่าอยากขอโทษญาติทางฝั่งของพ่อเลี้ยงด้วย
เขารู้สึกผิดนะที่มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ยืนยันว่าไม่ตั้งใจจริง ไม่ได้หวังจะเอาชีวิตนะฮะ
เขาก็อยากจะให้ญาติของพ่อเลี้ยงเนี่ย อโหสิกรรมให้เขาด้วยนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมตามข่าวนี้กับเราเนี่ย
จะเห็นว่านางเดือนแม่ของนายนารินเนี่ย ไปที่งานศพของสามี
ใช่ นะฮะ ไปขออโหสิกรรมแต่ว่าแม่ของสามี
แม่ของนายวิรัยเขาบอกโอ้โหไม่เอาเลย
เขาไม่เอาเลยเขาบอกรับไม่ได้ค่ะนะขอให้ตามนายนารินเนี่ย
มากราบขอขมาศพของลูกชายเขาให้ได้ก็แล้วกันนะ
นายนารินบอกกับเรานะครับบอกอยากขอโทษญาติของพ่อเลี้ยง ค่ะ
อยากให้อโหสิกรรมให้ไม่ตั้งใจจริงไม่ได้หวังจะเอาชีวิต
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจ ขณะที่ นายวิไลให้สัมภาษณ์กับอ่า
นายนารินนายบอยเนี่ยให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเขาก็บอกอย่างนี้เดี๋ยวฟังหน่อยกันแล้วกันนะ
เราอยากจะขอโทษครอบครัวเขาไหมครับขอโทษนิดนึงไหมฮะ
อยากครับ อยากจะบอกอะไรกับครอบครัวเขาไหมครับ
บอกว่าขอโทษนะครับ เพราะว่าที่ทำไปก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก

แล้วพอดีเขาตีแม่ผมก็เลย หยิบมีดมาแทงครับ
สรุปจากคำรับสารภาพของนายนารินนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ต้องหาที่แทงพ่อเลี้ยงเสียชีวิตนะครับ

วันเกิดเหตุเห็นพ่อเลี้ยงคือนายวิไลผู้ตายเนี่ย
ดื่มเหล้ากับแม่เขาแล้วก็ทำร้ายร่างกายตบตีแม่เขา
ทำร้ายถึงสองรอบแจ้งตำรวจแล้วรอบแรกตำรวจยังไม่มา
พอเห็นถูกทำร้ายรอบสองก็ทนไม่ไหว
ก็เลยเอามีดเนี่ยแทงใส่ไปทีนึงแล้วก็หนีไป
บอกว่านายวิไลมีปากเสียงกับแม่ของเขาบันดาลโทษะ
ใช้มีดแทงแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับทีนี้ไปดูทางฝั่งของญาติของผู้ตาย
วันนี้เราได้ไปคุยกับแม่แล้วก็น้องชายของนายวิไลที่เสียชีวิตนะครับ
หลังจากที่รู้ข่าวว่าตำรวจตามจับกลุ่มตัวนายนารินหรือว่าในบอย

นี่คือน้องชายนะครับที่ไปดูการทำแผนด้วยอะ
เขาก็ยังโมโหอยู่ครับแค้นใจอยู่นะครับ
ก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

น้องชายของนายวิไลเนี่ยบอกว่า
สาเหตุหลักของความสูญเสียในครั้งนี้เนี่ย
เขาเชื่อว่าเกิดจากความเมา
เกิดจากการกินเหล้าล้วน
ถ้าหากไม่เมาเนี่ยเหตุการณ์นี้มันคงไม่เกิดขึ้นนะ
น้องชายของนายวิไลเนี่ยบอกว่าเคยเตือนพี่ชายแล้ว

แต่พี่ชายก็ไม่เลิกบอกว่ามีความสุข

ยังไม่เลิกใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ย
สงสัยสักวันหนึ่งจะตายเพราะเหล้ามั้ง
ก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง
มันไม่พูดจริงมันไม่เพียงพอ

มันก็อยู่ที่ความยุติธรรมของทางกฎหมายไง

ฆ่ามันก็เหมือนฆ่าฆ่าฆ่ากันต่อต่อต่อไปเรื่อย
ตอนนี้เลยก็บอกว่าให้ทางเจ้าหน้าที่เขาตัดสินแล้วกัน
ว่ามันมีคดีอะไรก็ทำตามกระบวนการของทางกฎหมายแล้วกัน

ทำงานมันก็เลี้ยงเอาเงินมาจุนเจือ
แต่ลูกแท้ของไอ้เอ๊ไอ้เอ๊
ไม่เคยมาดูแล
แต่ว่าในช่วงเวลาของวันเกิดเหตุเนี่ย
ต้องให้ความเป็นธรรมกับนายวิรัยผู้ตายเขาด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะฮะ
เป็นคำกล่าวอ้างของทางฝั่งผู้ต้องหานะครับ

การกระทำของนายบอยถือว่าเกินกว่าเหตุมาก
อยากจะถามในบอยเหลือเกินนะ
ว่าทำไมถึงต้องทำกันขนาดนี้
ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณของผู้ตาย
ที่เลี้ยงดูในบอยมาเป็นสิบสิบปี
ในบอยเนี่ยมีเมียมีลูกก็ยังดูแลให้อีกนะครับ
หลังจากนี้ขอให้ในบอยได้รับกรรมกับสิ่งที่ได้ทำเอาไว้
ให้สะสมกับที่เธอเนี่ย
ต้องสูญเสียชีวิตของลูกชายไป

อยากจะถามให้มันพูดดังเลย
มารับสารภาพคามานี้ให้มันพูดดัง

ไม่ตั้งใจแทงเป็นไรถึงตรงหัวใจพอดี
คนเรามันทำแล้วมันมันเหมือนรับความจริงมันก็พูดได้
คนตายก็ตายไปแล้วคนตายพูดไม่ได้นะ
พูดได้คนเป็นมันพูดยังไงก็พูดได้

ก็ยกอยู่แต่ก็สงสารมันอยู่นะ
ไม่ใช่ว่าไม่สงสารมัน

มันทำไม่ให้เราสงสารมัน
คนไม่มีที่ซุกหัวนอนเราก็สงสารมันนะแต่มันก็ทำเกินไป ให้อภัยมันไม่ได้ แม่ของผู้ตายย้ำนะว่าให้อภัยไม่ได้นะคะส่วนแม่ของนายบอยนายนารินค่ะผู้ต้องหาคุณผู้ชมจนแล้วจนรอดช่วงที่มีการ
ทำแผนเนี่ยที่บอกว่าอยากจะเจอลูกเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้เจอนะคะก็เลยกลับบ้านไปที่
ทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่บ้านของนางเดือนแม่ของนายนารินค่ะ
พอเห็นนักข่าวของเราปล่อยโฮเลยค่ะร้องโฮออกมาทันทีเลยนะคะบอกว่าเมื่อกี้ตอนทำแผนอยากจะคุยกับลูก
อยากจะกอดลูกมากแต่ก็ทำไม่ได้
รู้ตัวอีกทีเขาเอาลูกชายไปแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่นางเดือนแม่ของนายนาริน

คุณนักข่าวช่วยอะไรหน่อยได้ไหม

ช่วยหน่อยได้ไหมไม่ขออะไรมาก ครับ

อยากจะกอดลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตจะได้ไหม

พร้อมกับพยายามก้มลงกราบที่พื้นด้วยนะ
้มลงกราบที่พื้นหลายต่อหลายรอบ
เพื่อแลกกับการได้เห็นหน้าลูกชายเนี่ย

ทีนี้จากบ้านของนายบอยไปถึงที่โรงพักเนี่ย
คุณผู้ชมระยะทางสักประมาณเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ

สุดปรีดาเองก็ต้องถอยหลบแทบไม่ทันนะฮะ ค่ะ พี่จ๋า พี่ไม่อยากกลับผมพี่อยากกลับผมพี่อยากกลับผมไม่ดี ไม่อยากเจอลูก เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองคุยกับ อันนี้ก่อน

สุดท้ายแล้วนักข่าวของเรานะคะก็ อาสาพานางเดือนเนี่ยไปเยี่ยมลูกชายนะคะ
เยี่ยมลูกชายแล้วคุณสุดปรีดาบอกว่า
ระยะทางที่ไปเยี่ยมเนี่ยตอนอยู่บนรถเนี่ย
สีหน้าของนางเดือนโศกเศร้าไม่สู้ดีเลยค่ะ
นะ แล้วภาพเนี่ยคุณผู้ชมเป็นครั้งแรกที่แม่ลูกเขาได้เจอกันนะคะ
สองคนทำได้เพียงคุยกันผ่านทางลูกกลงค่ะ
ปลายนิ้วสัมผัสแตะมือกันแบบ นี้นะ ผ่านทางลูกกลง เท่านั้นนะคะ สู้ๆ ลูก สู้
นางเดือนเนี่ยคนเป็นแม่ร้องไห้ทั้งน้ำตา
แล้วก็บอกกับลูกชายนายบอยหรือว่านายนารินผู้ต้องหาบอกว่า
แม่เข้าใจนะว่าที่ลูกทำลงไปเนี่ยเพราะทนไม่ได้
ที่เห็นเขาหมายถึงนายวิไลทำร้ายร่างกายแม่
นางเดือนบอกนายนารินบอกว่าขอให้ลูกอดทน
ถ้าออกมาแล้วเดี๋ยวจะมาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่
แม่จะรอแม่จะรอบอย
วันที่ลูกได้ออกมาใช้ชีวิตเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวลองฟังเสียงบรรยากาศ
ตอนที่คุณสุดปีดาได้พาแม่ของนายบอยมาถึงโรงพักหน่อยนะฮะ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่เขาให้ญาติได้เยี่ยมนะฮะตามกฎของการเยี่ยมของผู้ต้องหาที่ถูกคุมตัวครับ
ตามที่แม่ของนายวิรัยที่เสียชีวิตได้บอกกับเราได้ให้สัมภาษณ์กับเรานะฮะ

ว่าจะเป็นสิ่งที่นายนารินหรือว่านายบอยผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ

หรือว่านางเดือนนะภรรยาของลูกชายเนี่ย พูดกับ ใครก็ตาม

เรื่องการถูกทำร้ายร่างกายอะไรต่างนานาเนี่ย
เพราะนายวิไลเองเนี่ยแม่เขาบอกว่าลูกชายเขาก็ไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรแล้ว เนื่องจากเสียชีวิตไปแล้ว ตายแล้ว
เบื้องต้นผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
เพราะฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่มีการตั้งข้อหาคือฆ่าผู้
อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธมีด
ไปในทางที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรเนี่ยนะคะ

แล้วต้องมีการนำตัวไปฝากขังในวันพรุ่งนี้
เรามีภาพอีกมุมหนึ่งนะฮะในช่วงตรงนี้นะครับ
น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ตำรวจเนี่ยจะต้องคุมตัวผู้ต้องหา
อาจจะต้องมาทำเรื่องของการสอบปากคำเพิ่มเติม
หรือว่า ทำขั้นตอนทางคดีเพิ่มเติมก็เลยมีโอกาสได้เจอกันตรงนี้
คือภาพมุมนี้เนี่ย ผมเชื่อว่า
ทุกคนที่ได้เห็นเนี่ยนะฮะ
ว่าท่านจะคิดหรือจะทำอะไรยังไงอยู่เนี่ย
ต้องเอาเป็นอุทาหรณ์ นะ ค่ะ
การขาดสติ การขาดความยับยั้งชั่งใจ
เห็นไหมฮะคือคุณรักกันมากขนาดไหนห่วงกันมากขนาดไหนเนี่ย
แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยแก้ปัญหาด้วยการใช้ความรุนแรง
นี่ถึงขั้นคือบอกว่าโมโหตามที่เขาอ้างนะ
โมโหถูกเห็นอีกฝ่ายหนึ่งทำร้ายแม่
ก็เลยใช้มีดแทงไปทีนึง อืม
ก็กลายเป็นว่าคุณกลายเป็นผู้ต้องหา

แม่คุณก็อยู่ข้างนอกคุณก็ดูแลแม่คุณไม่ได้อยู่ดี
เห็นไหมฮะ เมื่อสักครู่ก็มีภาพที่ว่าต้องผ่านลูกกรง

ค่ะได้ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรดีขึ้นครับ

ค่ะ ส่วนภรรยาของนายบอยเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการสอบสวนด้วยว่า